คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่นครราชศรีมาเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสองขอเรียกว่าน้องเอนามสมมุติ
น้องเป็นออทิสติกค่ะแต่น้องถูกพ่อแท้ข่มขืน
ทางครอบครัวบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่คดียังไม่คืบหน้า
แล้วตัวพ่อเนี่ยก็ปฏิเสธด้วยอ้างว่าไม่ได้ก่อเหตุ
แม่ของน้องก็เลยเครียดนะคะกลัวว่าเรื่องจะไม่คืบ
กลัวว่าที่บ้านจะอันตรายและที่บ้านเนี่ยยากจนมากพี่อุ๋ยคือ
ฐานะยากจนนะคะก็เลยไปร้องคุณกันจอมพลังให้ช่วย
นี่นะคะญาติน้องอายุสิบสองถูกพ่อข่มขืนขอความช่วยเหลือกลัวว่าเรื่องจะเงียบ
เมื่อคืนประสานท่านผู้กำกับสภ.เมืองโพกลางท่านยินดีช่วยเต็มที่เลย
ตอนนี้กำลังไปหาน้องที่โคราชเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
เราส่งคุณแซคนัทวินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับป้าของน้องนะคะ
ก็อย่างที่บอกขออนุญาตเรียกน้องด้วยนามสมมุติว่าน้องเอนะคะ
ป้าของน้องเอบอกว่าพ่อน้องเอเนี่ยอายุห้าสิบหกในครอบครัวของน้องเขาอยู่กันห้าคน
ตายายแม่น้องเอน้องเอและน้องชายของเธอ
น้องเอเป็นเด็กพิเศษมีอาการออทิสติกค่ะ
สำหรับแม่ของน้องเอเนี่ยค่ะเลิกรากับพ่อของน้องไปปีหนึ่ง
พ่อย้ายไปเช่าห้องแต่ก็ไม่ไกลจากบ้านที่น้องเออยู่
พ่อชอบแวะเวียนมาหา มาหามาเยี่ยมขี่รถจักรยานยนต์มา
บางทีน้องเอก็เดินไปหาพ่อที่ห้องเช่าไปขอสตังค์พ่อบ้างอะไรบ้าง ครับ
สองมิถุนายนที่ผ่านมา น้องเอไปหาพ่อตั้งแต่หกโมงเช้า
แต่กลับบ้านอีกทีคือห้าโมงเย็นนะคุณผู้ชม
ที่น่าแปลกก็คือน้องเอไปหาพ่อคือใส่ชุดเดรสไปใช่ไหมคะ
แต่พอกลับมาใส่กางเกงกลับมาและมีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศ
นี่คือหลักฐานค่ะ นี่คือเลือดไหลออกมาแล้วก็เปื้อนกางเกง
ทีนี้ก็เลยถามถามน้องพยายามจะถามความจริงว่าน้อง ไปโดนอะไรมา
เกิดอะไรขึ้นกับน้องจนรู้ว่าพ่อข่มขืน
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งเดียวข่มขืนน้องเอมาหลายครั้งแล้วนะคะ
แล้วกำชับน้องบังคับน้องว่าห้ามบอกใคร
โอ้โห คือจริงแล้วมีภาพที่น้องเป็นคนเล่าเรื่องเองด้วยนะคะ
แต่เราไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้เพราะน้องเป็นผู้เสียหายเป็นเด็กด้วย
แล้วก็น้องเป็นออทิสติกด้วย
คือญาติญาติก็เลยไปแจ้งความที่สพโพกลาง
แล้วก็พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วผลออกมาเนี่ยคุณผู้ชมร่างกายของน้องเนี่ยนะคะมีร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์จริงๆ
แต่ไม่ได้เจอคราบอสุจิในช่องคลอดนะคะ
ทีนี้ค่ะแม่ของน้องญาติของน้องก็เลยบอกว่า
จับพ่อของเด็กมาให้ได้ดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าตอนนี้อยู่กันอย่างหวาดระแวง มันไม่น่าคิดว่ามันจะใช่ไงคะพี่นั่นแหละ เราอยากให้กฎหมายทำอะไร สูงสุดเลยค่ะพี่เต็มแม็กไปเลยค่ะ อย่าให้มันได้ออกมาอีกค่ะ เจ็บใจเลยค่ะพี่งานการไม่ได้ทำเลยวิ่งอยู่แต่เรื่องนี้พี่ เจ็บใจ
มาก็ไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วไงพิเศษอยู่แล้วไงแล้วต้องมาเจอแบบนี้อีกพี่แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าท้องขึ้นมาใครจะเลี้ยงอะทีเนี้ย

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านน้องเอนะคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะแล้วอยู่กันหลายคนอะ
แล้วที่บ้านก็ฐานะยากจนนะคะ
ยายของน้องเล่าให้ทีมข่าวฟัง
ว่าที่ผ่านมาลูกสาวยายก็คือแม่ของน้องอะค่ะ

แต่ตัวพ่อก็ชอบมาหาแวะมารับน้องไปบ้างอะไรบ้าง

เขาก็คิดว่าอะไม่เป็นไรพ่อลูกก็คงแบบ

หลังเกิดเรื่องตัวน้องเอเนี่ยนะคะ

เวลาพ่อขี่รถจักรยานยนต์มาหา

คือมันเป็นเรื่องที่คนในครอบครัวก็ตกใจสงสัยว่า

คือพอรู้เรื่องเนี่ยทุกคนในบ้านสะเทือนใจมากนะคะ

ก็เลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีพ่อของน้องค่ะ
เราก็คิดว่าเขาเป็นพ่อลูกกันเนอะเขาอยากขอตังค์เขาก็ไปขอตังค์พ่อ
บางครั้งเขาก็เมาบางครั้งเขาก็ไม่เมา เวลาหลานเรากลับ
ไม่มีเขาไม่แสดงอะไรให้เห็นเลย

ไม่ได้ถามมันมันบอกว่าพ่อขู่มันว่าอย่างนี้

สงสารหลานแล้วเราก็อยู่อย่างนี้

เอาแล้วแม่เด็กล่ะแม่เด็กยังไง

แม่เด็กก็ป่วยเป็นออทิสติกเหมือนกันนะคะ

ก็เลยไม่สามารถให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมได้นะคะ
ก็เราก็ไปที่ห้องเช่าของพ่อ
ไปพบตาของน้องเอค่ะ
คุณตาบอกว่าก็สงสัยในพฤติกรรมของอดีตลูกเขยกับหลานสาวนะ
เรื่องที่กังวลไว้มันกลายเป็นจริงเฉยเลยอะ
น้องกลายเป็นโดนพ่อแท้ข่มขืนแบบนี้
มันก็สนิทมันสนิทกันเกินเกินลูกกับพ่ออะเนอะ

ก็เราเคยเคยพูดอยู่นะว่า

แต่แม่เขาก็เราก็พูดมากไม่ได้ไง
พูดไปก็พ่อลูกเขาเนอะ แต่ไปมาครั้งนี้เขาก็เลิกกันไงเลิกกันมาก็ เรื่องมันก็เลยมาแดงขึ้นตอนนี้ว่า
บอกว่าเห็นน้องเอมาหาพ่อที่ห้องบ่อย
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น

พ่อลูกแท้ก็ไม่ได้คิดอะไร ครับ
ไม่เคยได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไร
แต่ได้ยินเสียงโวยวายของพ่อเด็กที่เมาเหล้าค่ะ
มารู้เมื่อกี้นี่แหละถามพอดีได้ยินก็เลยออกมาดูถามตำรวจตำรวจยังไม่ถามเลยยังไม่บอก ท่าทีเด็กอะพี่แบบกลัวหวาดระแวงมีไหม ก็เขาพ่อลูก

มันไม่ได้ว่าเห็นนะตอนนี้ไง
ครับมาหลายเดือนแล้ว ใช่ใช่

ตำรวจสพเมืองโพกลางนำตัวพ่อเด็กมาคุยนะคะ

ปฏิเสธหมดเลยบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ข่มขืน

พาลูกสาวมายืนอยู่ข้างแล้วมาพูดกันเลย
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงไม่ได้ข่มขืน

ทีนี้ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังเอาไว้ก่อน
รอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์และหลักฐานอื่นเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนตัวน้องเอวัยสิบสองที่เป็นผู้เสียหาย
อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พมจังหวัดนครราชศรีมาแล้ว
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการคุยกับน้องเอตามขั้นตอน
ก็จะต้องมีทีมสหวิชาชีพมีจิตแพทย์อะไรร่วมคุย
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะปฏิเสธนะนะ
เพียงแต่ว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยคงจะไม่หลอกใครนะฮะ